ต่อกันที่ผลงานของน้องนีสุธิยาจิลเฉลิมมิตรนะครับยังโชว์ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่อง
สุธิยาจิลเฉลิมมิตรลงแข่งขันในประเภทสกีตบุคคลหญิงในฐานะมือสองของรายการ
รอบคัดเลือกนะครับสุธิยายิงเข้าเป้าถึงเจ็ดสิบสองจากทั้งหมดเจ็ดสิบห้าเป้า
หลังจากที่เพิ่งทำได้ในสนามที่สองที่ประเทศบราซิลเมื่อปลายเดือนเมษายน